มาดูเหตุการณ์ฟ้าผ่านะฮะในหลายพื้นที่นะครับ
แล้วก็มีทั้งฟ้าผ่าบ้านเรือนจนไฟมันลุกไหม้เลย
และอีกเหตุหนึ่งเป็นเหตุที่ช่างรับเหมาก่อสร้าง
กำลังขึ้นไปซ่อมแซมหลังคาอู่

ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงดังสนั่นหวั่นไหว

ใช่ แล้วต้นไม้มันโอ้โหกิ่งล้มลงมาเลย

ฟ้าผ่ามีคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตมาแล้วไง

ดูเหตุการณ์นี้กันก่อนผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสมพิษแสงสว่าง

ขอถามหน่อยน้องพี่วันนี้คลองพระอะไร
ฟ้าผ่าบนหัวแต่ไม่เป็นไรนะครับ
วันนี้คล้องพระอะไรฟ้าผ่าบนหัวแต่ไม่เป็นไร

ก็มีเรื่องความเชื่อว่าพระที่คล้องไว้
ช่วยปกป้องปกปักรักษาด้วยนะคุณ
หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บอกว่าโอ้โหดวงดีมากเลยนะพี่เอก
อายุพี่เอกเท่าไหร่แล้ว สี่สิบสาม ใช่ไหม
ตรงกับบ้านเลขที่ที่ฟ้าผ่าเลย
แล้วก็ยังตรงกับทะเบียนรถด้วย
เอาเลขไปทำอะไรดีนะ
ซึ่งก็คือพี่เอกนี่แหละฮะนายเอกรัฐบุญส่ง
หรือว่าช่างเอกอายุสี่สิบสามปี

เป็นชาวตำบลสามแยกอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ถูกฟ้าผ่าแต่รอดตาย
มาได้อย่างปฏิหารนะครับ
ช่างเอกเปิดเผยบอกว่า

ได้รับงานซ่อมแซมหลังคาอู่โชคเจริญการชั่ง
ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ทับสอง บ้านทรัพย์เกษตร
ขณะที่กำลังยืนดูลูกน้อง
ที่ขึ้นไปซ่อมหลังคาของอู่ใต้ต้นกล้ามปูเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นฝนมันกำลังตั้งเขาแล้วคุณ

ทันใดนั้นจู่ก็เกิดฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเลย
ที่ต้นกล้ามปูจุดที่พวกเขาทำงานกันอยู่
เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวเลยคุณ

แล้วก็รู้สึกด้วยคุณจุกจุกอก

เหมือนมีคนมาทุบหลังอย่างแรงอักอย่างนี้คุณ

จังหวะนั้นกิ่งไม้ขนาดใหญ่ของต้นกล้ามปูเนี่ย
มันหักครับหักจากแรงฟ้าผ่าแล้วก็หล่นลงมา
เขานะหลบออกจากใต้ต้นกล้ามปู
หลบกิ่งไม้ได้ทันนะครับคุณ
ส่วนเรื่องที่ทำให้เขารอดตายราวปฏิหาร
เขาบอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะบารมี
เหรียญพระหลวงพ่อผองธรรมธีโรแห่งวัดพรหมยาน
ที่เขาพกใส่กระเป๋าเสื้อเอาไว้
ปกปักรักษาให้รอดตายในครั้งนี้

แต่คนนั้นเขาก็รอดนะครับไม่เป็นอะไรเลย

แต่ตอนนี้หลวงพ่อท่านเสียไปแล้ว
ส่วนมากพระเหรียญหรือว่ารูปหล่อที่ได้มา

ก็ไม่มีของปลอมแน่นอนของผม
ว่ากันด้วยเรื่องของฟ้าผ่าอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ

นี่ชั้นสองนะครับเพราะว่าโดนฟ้าผ่าเปรี้ยง
รถดับเพลิงสี่คันพร้อมด้วยชุดผจญเพลิงมูลนิธิป่อเต็กตึง
แล้วก็กู้ภัยอ่างทองนะครับก็เข้าระดมฉีดน้ำควบคุมเพลิงไว้
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
เรื่องต้นไม่พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่พบว่าตัวบ้านได้รับความเสียหายจากการถูกเพลิงไหม้วอดทั้งหลังนะครับ
ทีนี้ครับทางนายสุพัฒน์แตงดีเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดอ่างทอง
เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ได้เกิดพายุฝนแล้วก็มีพายุฤดูร้อนเนี่ยโอ้โหกระหน่ำเลยคุณ
ทำให้ฝนตกอย่างหนักนะครับมีฟ้ามีฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
ซึ่งขณะเกิดเหตุตัวเขาก็นอนอยู่ที่เปรย์ข้างบ้านคุณ
จู่ได้ยินเสียงฟ้ามันคำราม
แล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่บ้าน

เปรี้ยงอะไรนี่นะฮะหลายครั้งครับ
ลูกสาววัยสิบสองปีได้วิ่งมาตาม
บอกพ่อพ่อมีกลิ่นเหมือนไฟไหม้นะครับ

พบว่าบริเวณหลังคาบ้านในห้องนอนชั้นบนเนี่ย
มันมีประกายไฟลุกพึบขึ้นมาอย่างรุนแรง
ก่อนที่ไฟมันจะลุกลามอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ

ช่วงเกิดเหตุมันเกิดฟ้าผ่า

ค่ะ
ออกจากตู้แล้วทีนี้ฟ้ามันก็ลงมาแล้วไฟมันก็ดับแล้วหนูก็ได้กลิ่นไหม้หนู
ก็เลยเรียกพ่อพ่อ ก็เลยเรียกพ่อมา แล้วตอนแรกก็หาหาหาหาจนมีสองห้องหาห้องแรกไม่เจอแล้วก็หันไปดูห้องหนูควันมาเลยควันดำมาเลย

เอ็นดูเด็กทั้งสองนะคุณนะยังตกตกอกตกใจอยู่เลยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้เข้าตรวจสารที่เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งนี้นะครับก็มีการเก็บข้อมูลสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ต้องหาพยานหลักฐานพร้อมบันทึกภาพในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสถานที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่าอยู่มันเป็นไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่า
แล้วก็เกิดเหตุสายไฟเนี่ยมันเกิดขาดเกิดระเบิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากฟ้าผ่าเปรี้ยงลงที่บ้านเรือนของประชาชนโดยตรงนะ
หรือว่ามีเสาอะไรตั้งโดเดไว้หรือเปล่านะ ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยช่วงนี้คือเราจะเจอสภาพอากาศแบบนี้ไปอีกสักระยะ
ก็คือตลอดเดือนเมษายนนี้ร้อนจัดแล้วก็มีฝนตกลงมาแบบนี้นะคะ ครับ